กลับมาดูการทำงานของเจ้าหน้าที่กู้ภัยในบ้านเรากันหน่อยค่ะ
ที่กู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือคนหนึ่งที่เขาได้รับบาดเจ็บถูกบิ๊กไบท์ชน
ปรากฏว่ามีคลิปเหตุการณ์นะคะในคลิปนี้จะได้ยินเสียงเลย
คนก็ตะโกนบอกว่าช่วยสิช่วยสิเหมือนกับเร่งให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยเหลือคนเจ็บให้เร็ว
แต่เจ้าที่กู้ภัยบอกว่ามันช่วยเร็วไม่ได้อุปกรณ์มันไม่ครบ
กลัวว่าคนเจ็บจะได้รับอันตรายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม
ก็เลยเหมือนกับว่าคลิปนี้เป็นอุทาหรณ์ว่าบางทีเนี่ยเวลาเจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังไปช่วยคนเจ็บ
ก็อย่าไปเร่งเขาเจ้าที่กู้ภัยเขาจะมีขั้นตอน
ตามหลักตามที่เขาเรียนมาเพื่อความปลอดภัยของคนเจ็บจริงนะคะ
คลิปนี้ถูกเผยแพร่ผ่านเพจดังเจ้าพ่อคลิปเด็ดค่ะ
มันจะมีเสียงเลยเอ๊ะเรามีเราได้ยินเสียงไหมคะจากคลิปนี้
ก็เป็นเหมือนเสียงตะโกนนะคะว่าแบบให้ช่วยให้กู้ภัยเนี่ยช่วยเหมือนเร่งเหมือนเร่งให้กู้ภัยเขาช่วย
แต่กู้ภัยบอกว่ายกไปไม่ได้อุปกรณ์มันไม่ครบคนในโลกโซเชียลก็เลยเข้ามาแสดงความเห็นเยอะเลยในคลิปนี้นะคะ
ก็เห็นใจกู้ภัยก็บอกว่ามันไม่ควรจะไปกดดันการทำงานของกู้ภัยแบบนี้นะ
ทีมข่าวเฉพาะกิจสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ไปขอรายละเอียดการช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุนะคะ
เพื่อไม่ให้ได้รับบาดเจ็บซ้ำจากการเคลื่อนย้ายค่ะ
ลองฟังเสียงอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูดูหน่อยนะคะ
ไม่ได้ครับเราก็ต้องทำการดูถึงเขาจะไม่มีสติไม่มีชีพจร
ไปแล้วเราก็ต้องทำการกู้สัญญาณชีพเขาให้คืนมาครับ
นายวัญชัยแก้วมะ เริงเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญู Go.
ก็บอกกับทีมข่าวเฉพาะกิจไทยรัฐทีวีนะคะ
ก็บอกว่าในโลกโซเชียลเขาแชร์คลิปวินาที
ที่เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยทำการปั๊มหัวใจ
ให้กับผู้ชายคนหนึ่งที่เขาประสบปฏิเหตุ

เหตุผลที่ต้องรอให้รถพยาบาลมาก่อน
ซึ่งมีความพร้อมเนี่ยจะดีกว่าก่อนที่จะมีการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บ

ลองฟังคำอธิบายแบบชัดเจนกันหน่อยค่ะ
ประชาชนเขาไม่รู้กับเราว่าคนคนนี้เป็นยังไงอาการเป็นยังไง
คือเราประเมินอาการแล้วว่าเราต้องใช้เวลาในการปฐมพยาบาลช่วยเหลือเขา

บางคนบอกว่าทำไมไม่นำส่งเลยนำส่งเลยคือมันทำไม่ได้
ถ้าเรารีบทำทุกอย่างคือเขาอาจจะพิการหรือว่าเสียชีวิตได้ครับ
คือตรงนี้ก็เปอร์เซ็นต์ก็มีมากเหมือนกันครับ
ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูบอกว่า
พอไปถึงที่เกิดเหตุนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องประเมินว่า
ใช้วิธีการช่วยเหลือยังไงเพื่อไม่ให้ได้รับบาดเจ็บเพิ่ม
ตรวจดูสัญญาณชีพต้องตรวจสอบต้องปฐมพยาบาลบาดแผลตามจุดต่างๆที่ได้รับบาดเจ็บ
รวมถึงปั๊มหัวใจในกรณีที่หมดสติ
กว่ารถพยาบาลจะมาถึงในที่เกิดเหตุ
ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ